คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ
พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโรคกระดูกพุนแล้วก็ข้อเสื่อม
จะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยนะคะจะเป็นเมื่ออายุมากขึ้นร้อยละเจ็ดสิบถึง
ทีนี้มาดูวิธีการว่าจะทำยังไงไม่ให้ร่างกายของเราเป็นโรคกระดูกพุน

เพราะว่านักวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สามารถค้นพบวิธีการที่จะยับยั้งเรื่องของข้อเสื่อมกระดูกพุนได้แล้ว

แล้วก็ได้ผลเทียบเท่ากับยาในต่างประเทศเลยค่ะ
คราวนี้นี่ถือว่าเป็นการค้นพบครั้งแรกของโลกเลยนะคะ
โดยนายปรัชญาคงทวีเลิศอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมี
แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ก็ได้เปิดเผยว่าการวิจัยและค้นพบวิธีการรักษาโรคกระดูกพรุนข้อเสื่อม
โดยไม่ต้องพึ่งการใช้ยาครั้งนี้
เป็นการต่อยอดจากการคิดค้นวิธีการฟื้นฟูเรื่องของเซลล์สมอง
และรักษาโรคมะเร็ง จากการสกัดสารชื่อว่าเซซามีนเนี่ยออกมาจากเมล็ดงาดำค่ะ
และจากการทดลองด้วยการรักษาโรคอื่น
เพื่อพิสูจน์เรื่องของผลการรักษาหรือฟื้นฟูสภาพร่างกายจากอาการเจ็บป่วย
ก็ทำให้ค้นพบในระดับที่ลึกลงไปนะคะ
ว่าสารเซซามีนเนี่ยสามารถจะนำไปรักษาโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดีค่ะ
โดยการค้นพบครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของโลก
ก็ว่าได้ เพราะยังไม่มีที่ไหนที่จะทดสอบแบบนี้
แล้วก็ไม่มีที่ไหนที่จะนำมาพิสูจน์อย่างจริงจังมาก่อนนะคะ
ขณะเดียวกันก็พบด้วยว่ากระดูกของมนุษย์มีอายุมากขึ้น
ก็จะเป็นโรคชนิดนี้โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะ

แล้วก็หญิงไทยเป็นโรคนี้สูงถึงร้อยละ
เมื่อเทียบในอัตราส่วนประชากร หนึ่งร้อย คนนะคะ
พบหญิงที่เป็นโรคนี้กว่า สิบ คนเชียวนะ ในอายุที่สูงขึ้น
และนอกจากนี้นะคะก็ได้ทดสอบกับหญิงชาวบ้านรายหนึ่ง
พื้นที่อำเภอสันทรายค่ะที่เป็นโรคกระดูกพลุน
ก็ปรากฏว่าหลังจากทานสารสกัดจากงา
ที่มีเซซามีนอยู่จำนวนมากเข้าไปแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยนะคะ
อาการดีขึ้นสามารถเดินได้เองขยับแขนขาอย่างคล่องแคล่ว
แล้วก็ไม่เจ็บปวดตามร่างกายเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้แล้วก็สนใจเนี่ย
สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ
ที่ภาควิชาชีวเคมี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
ถือว่าเป็นการค้นพบครั้งแรกของโลก
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องใช้ยาแต่ได้ผลดี
เทียบเท่ากับยาในต่างประเทศเลย